แต่ก็อย่าเพิ่งลืมเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า

สุพรรณบุรีมีการประดมฉีดยาบุคลากร
ทางการแพทย์แล้วก็กู้ภัยกู้ชีพ

หลังพบมีผู้ป่วยเสียชีวิตต้องสงสัย
อาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับ
ทีนี้ก็ต้องเป็นการป้องกันเจ้าหน้าที่ไว้ก่อน

ก็ต้องไปทำหน้าที่ในการทั้งจับสุนัข
แล้วก็ไปทำหน้าที่ในการเป็นผู้ช่วยฉีดยาสุนัข

เจ้าหน้าที่กำลังฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อช่วงค่ำของวันจันทร์

ชักหมดสติภายในกุฏิพระ
ของวัดเขาพระตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ไปพบกับนายนครสำเนียงล้ำ
นอนชักตาค้างคอแข็งน้ำลายฟูมปาก

โรงพยาบาลวิภาวดีปียราชอูทองนะครับ
โดยขณะที่นำตัวของนายนครส่งคุณหมอเนี่ย
ปรากฏว่านายนครหยุดหายใจ
กู้ภัยก็ปั๊มหัวใจเพื่อจะช่วยชีวิต
แต่ผู้ป่วยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

ได้รับการติดต่อจากทางโรงพยาบาลวิภาวดีปิยราช
หลังจากที่ชนะสูตรศพของ นายนครแล้ว

คุณหมอนะให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่เป็นหน่วยกู้ภัยในการปฏิบัติการช่วยเหลือนายนคร
ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไว้ก่อน

เพราะหลังการเสียชีวิตของนายนคร
เจ้าหน้าที่ได้สอบถามหลานสาวของนายนคร

ถูกสุนัขกัดที่ข้อเท้าขวา
แต่ไม่ได้ไปฉีดยากันสุนัขพิษสุนัขบ้า

และท้ายที่สุดก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมา

โดยผู้ตายนั้นมีโรคประจำตัวอยู่
ก็คือโรคไขมันความดันและโรคหัวใจ
แต่ตอนนี้คุณหมอบอกก็ต้องสงสัยอยู่
ว่าจะเกิดจากสุนัขกัดหรือเปล่า

มนวยการโรงพยาบาลวิภาวดีปียราช

ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
แต่จากการได้ข้อมูลจากญาติ
ว่านายนครมีประวัติถูกสุนัขกัดมา

จึงให้เจ้าหน้าที่ทุกคน

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือนายนคร

ป้องกันการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าอย่างใกล้ชิด
โดยเรื่องนี้โรงพยาบาลได้รับรายงาน
แล้วก็จะรายงานให้กระทรวง
ทราบเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ